สำหรับพี่บีน้ำทิพย์หรือว่าอรุณานะ

ทีมเมียหลวงเนี่ยต้องมาดูเลยนะ
ใช่นะคะคือต้องบอกว่าตอนนี้พี่บีน้ำทิพ
กระแสมาแรงมากเวอร์ในโซเชียลมีเดียนะ
ทีมเมียหลวงตอนนี้คงต้องชื่นชอบ

ตอนแรกเนี่ยพี่บีรับบทอรุณา
ช่วงแรกบทนี้จืดชืดอย่างกับน้ำต้มผักคุณ

แบบจืดมากแต่พอหั่นผมสั้นปุ๊บ
โอ้โหกลายเป็นต้มยำซุปเปอร์แซ่บเลยนะคะ
ซึ่งพี่บีเองเนี่ยเผยว่าตอนนี้เนี่ย
จริงอยากจะตัดผมแต่ว่าทำไม่ได้

และวิกที่เจ้าตัวใส่เนี่ยเป็นเส้นผมจริงไม่ใช่ผมผี

แต่อยากตัดแต่ว่าตัดไม่ได้ติดงานอยู่

นักแสดงสาวบอกว่าดีใจที่ได้โอกาสไปออกอีเวนต์
บรรดาแฟนคลับอาตีอาหมวยที่นู่น

ชอบมากเลยเพราะว่าต้องบอกว่าเรื่องนี้คือตัวเราเป็นนักแสดงเองเลยกัน
ในการอ่านบทนี้เรายังรู้สึกอินเลยอะเฮียเขาไปบ่อยค่ะ
แล้วพอดีว่ามันมีอีเวนต์ที่นั่นนะคะก็เชิญบีกับพี่ป้องไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ดีค่ะเป็นทริปที่ดีเพราะว่าพี่ป้องเขาก็เป็นเหมือนแบบเจ้าถิ่นแล้ว
จำได้ค่ะเพราะว่าละครของบีที่ออนแอร์ที่นู่นนะคะมีหลายเรื่องมากเลย
นี่ไงถือว่าเป็นการขยายฐานแฟนคลับไปที่แดนมังกร
การไปเจอกับแฟนคลับอาตีอมวยในครั้งนี้

ไม่แน่นะเมียหลวงสองพันสิบแปดเนี่ยอาจจะเข้าไปฉายที่เมืองจีนก็เป็นได้นะคะ
แต่ที่แน่ตอนนี้พี่บีมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นแล้ว
ผลงานก่อนอย่างที่เธอบอกไป

เออมีง้อมีง้อกันในโซเชียลด้วยนะ